มาดูเรื่องที่หลายคนฮือหาโดยเฉพาะชาวจันทบุรีเขาบอกว่าเฮ้ยแปลกอะอาชีพแบบนี้มีด้วยเหรอ
เฮ้ยทำไมทำไมถึงทำกันอย่างนี้เอ๊ะอาชีพนี้เขาทำกันยังไงไปดูค่ะ
ก็อายุสิบห้าก็มาเป็นสาวลำวง อาชีพแดนเซอร์ใช่ไหมคะ
แดนเซอร์นี่นะ อ่าแดนเซอร์นางรำนักเต้นก็แล้วแต่จะเรียก
แล้วมันแปลก ยังไงเออ เห็น แบบนี้ก็จะจะดูเฉยๆใช่ไหมคุณชนะ
แต่ที่แปลกที่ชาวบ้านเขาสงสัยก็คือนั่นไง

ปกติแล้วเนี่ยพูดตรงว่าเราก็อาจจะเคยเห็นข่าวเกี่ยวกับการมีการจัดแสดง
แต่งานนี้คุณผู้ชมมาเป็นแบบเป็นนางรำเป็นนักเต้นเป็นเต้นแบบรำวงย้อนยุค
มากันหลายนางเลยทีเดียวนะคะอยู่ที่งานศพที่บ้านสามสิบพัฒนาตำบลโป่งน้ำร้อน
อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีมาถึงงานนี้โอ้ไม่ได้ยินเสียงเพลงธรณีกันแสงนะคะ
ได้ยินแต่เสียงเพลงรำวงย้อนยุคนี่แหละ
ก็เปิดไปนางรำนักเต้นก็เต้นกันไปนะคะ
ส่วนญาติโยมคนไหนถนัดจะเต้นด้วยก็ลุกมาเต้นแบบนี้
ไม่ถนัดก็นั่งชมกันไปครับแล้วถามว่าทำไมอะทำไมถึง
เชิญชวนให้นางรำมาเต้นโยกย้ายสายสะโพกกันแบบนี้ นั่นดิ
เอาคำตอบก็ง่ายเลยค่ะผู้ตายชอบเสียงดนตรี
โดยเฉพาะรำวงย้อนยุคเนี่ยชอบเป็นพิเศษ
ญาติญาติเลยบอกอะไหนก็ลาโลกนี้ไปแล้ว
ขอมอบการรำวงย้อนยุคนี้
ให้เป็นความสุขส่งท้ายไปให้เลย
ก็เป็นความเชื่อของเจ้าภาพของญาติพี่น้อง
พาไปสู่สัมปรายภพที่รู้สึกว่าตัวเองไปอย่างมีความสุข

ก็เป็นความเชื่อเป็นความชอบส่วนบุคคล